คุณผู้ชมค่ะไม่เครียดไม่เครียดแล้วเดี๋ยวไปดูกันหน่อย
เพราะว่าราหูย้ายใช่ไหมคะ
ราศีบางราศีจะบอกว่าอุ๊ยฉันจะต้องระวังอะไรบ้างหรือเปล่า
ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกัน
แต่อยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยแล้วก็คุณคิงคุณน้ำแข็ง
ไปดูบรรยากาศนะคะในหลายพื้นที่ที่เขามีการทำบุญกัน
ครปฐมกันหน่อย ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานพระราหูองค์ใหญ่ในศาลาแปดเหลี่ยมค่ะ
โอ้โหประชาชนเดินทางมากราบไหว้คุณดูสิมากันเยอะมากเลยนะคะ
มาถวายของดำแปดอย่างกันอย่างเนืองแน่นเส้นทางเข้าวัดเนี่ย
ถึงขั้นที่ว่าออกไปตรงถนนเพชรเกษมติดขัดแบบหลายกิโลเมตรเลยค่ะ
ตามความเชื่อเนี่ยราหูจะย้ายราศีครั้งใหญ่นะคะ
ก็จะมีการโคจรย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน สิบเจ็ด ตุลาคมถึง ห้า พฤษภาคมนะคะ
ห้า ปี หกแปด นั่นเองค่ะ โดยคนที่เดินทางมากราบไหว้พระราหูก็จะมาเพื่อสะเดาะเคราะห์
เสริมดวงบารมีให้กับตัวเองให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
ขอโชคลาภต่างนะคะทั้งวัดจัดเตรียมของเครื่องไหว้ใส่พานเอาไว้เป็นชุด
แล้วก็จะมีของดำแปดอย่างบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเตรียมมาเองนะคะ
แต่วัดเองก็มีให้นะเพื่อความสะดวกสบายค่ะโดยที่วัดแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงเรื่องพระราหูค่ะ
เนื่องจากเป็นเจ้าตำแหน่งเจ้าตำรับแห่งแรกเลยที่สร้างพระราหูไว้ให้คนกราบไหว้
และที่สำคัญ เป็นพระราหูองค์ใหญ่ที่สุดด้วยณเวลานั้นนะคะ
มีหลวงพ่อน้อยเกจิดังอดีตเจ้าอาวาสผู้บุกเบิกกาลาตาเดียวอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ
ไม่หมดแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวพาคุณสองคนแล้วก็คุณผู้ชมไปต่อกันที่วัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพนี่แหละ
ใครไปมาแล้วส่งข้อความมาบอกหน่อย ไปไหว้พระราหูกันคึกคักเลยนะคะ ครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปดูเลยค่ะไปดูแล้วไปไหว้ด้วยนะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
จุดบวงสวงพระราหูตรงวัดไตรมิตรพบว่ามีโอ้โหประชาชนเดินทางมา
จริงมีชาวต่างชาติก็เยอะนะคุณที่ให้ความสนใจเนี่ย
นำสิ่งของมาไหว้บูชาพระราหูเป็นจำนวนมากแล้วคาดว่าวันนี้ตลอดทั้งวัน
น่าจะทยอยกันมาเรื่อยๆค่ะใครที่เตรียมตัวจัดโต๊ะไหว้พระราหูแก้เคล็ดเสริมดวง
เอาคร่าวๆก่อนก็ละกัน ธูปแปดดอกหรือสิบสองดอกของไหว้แปดอย่างหรือสิบสองอย่างค่ะ
เป็นสีดำนะคะ ของคาวของหวานก็ได้ตามสะดวกนะ
แล้วก็พระพุทธรูปที่สำคัญในวันพระราหูเนี่ยโอ้โหน่าสนใจนะคุณ
เขาบอกว่าเป็นพระเป็นปรางโปรดอสุรินทราหูปางที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้กับพระราหู
เพราะจะได้ขอพรให้พระราหูนั้นส่งผลดีต่อตัวเรา
แต่เลิกไหว้อะไรต่างนะ
นะดิฉันว่านะต้องไปถามคุณคิง

เอาอย่างนี้ละกันวันนี้นะได้พูดคุยกันแน่นะครับ
เดี๋ยวเราพูดคุยกันแล้วกันว่าพระราหูย้ายเนี่ยราศีไหนต้องระวังราศีไหนจะปังบ้างนะครับ
คุยกันกับหมอไก่พพาธินีนะครับ หมอไก่ครับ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
ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการใช้ชีวิตนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก
ก็ก็ มีปัญหาหลายที่ค่ะอ่าแต่พอหลังจากที่พระราหูนะคะได้มีการโยกย้ายราศีไปแล้วครับ
เขาเรียกว่าเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกเลย
ใดที่เคยทำให้ชีวิตเนี่ยมันล่าช้าหรือว่า
ติดติดขัดขัดเนี่ยก็จะคลี่คลายออกไปนะคะ

ถ้าสมมติว่าทั้งสองราศีนี้ค่ะอยากจะทำอะไรอยากจะเริ่มต้นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงาน
ให้รีบทำโดยด่วนเลยค่ะเพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะ
ครับผม อันนี้คือราศีที่พระราหูย้ายออกใช่ไหมครับ เมษกับตุล
แล้วสองราศีที่พระราหูจะย้ายเข้าเหรอครับอกสั่นขวัญแขวนแล้วนะครับหมอไก่ครับ
ใช่ค่ะก็จะมีอีกสองราศีนะคะที่พระราหูมีการย้ายเข้ามานะคะย้ายเข้ามาทับแล้วก็ย้ายมาเล็งค่ะค่ะ
ก็จะมีชาวราศีมีนนะคะแล้วก็ชาวราศีกันค่ะซึ่งทั้งสองราศีนี้นะคะฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะคะ
เพราะว่าดวงชะตาของใครค่ะที่มีความเกี่ยวข้องกับพระราหูนะคะ
แสดงว่าดวงของคนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ โดย เฉพาะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ค่ะ
ถ้าสมมติว่าทั้งสองราศีนี้ค่ะอยากจะย้ายงานหรือว่าอยากจะออกงานนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายสูงมากเลยค่ะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่คิดว่าอยากจะโยกย้ายไปไหนนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายภายในเช่นอาจจะได้รับผิดชอบงานใหม่ใหม่นะคะ
หรือว่ามีการเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนแผนกนะคะแต่ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วดีอย่างแน่นอนเลยค่ะ ครับผม
คือแปลว่าย้ายเข้าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีเสมอไปใช่ไหมคะหมอไก่
ถูกต้องค่ะคือหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าดวงชะตาของใครมีการมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของพระราหูเนี่ย
จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อนถึงจะดีค่ะ อ่า
อย่างนี้เนี่ยมีคำแนะนำสำหรับคนที่จะไหว้พระราหูไหมครับ
ไหว้ส่งพระราหูทั้งไหว้รับพระราหูรวมไปถึงราศีอื่นด้วย
อย่างผมราศีกุมพี่น้ำแข็งราศีกุมคุณขวัญราศีอะไรนะฮะ กรกฎ
ราศีกรกฎเราเป็นราศีที่พระราหูอาจจะไม่ได้ย้ายเข้าย้ายออก
เราไหว้ด้วยได้ไหมครับมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
จริงทั้งสิบสองราศีนะคะสามารถไหว้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ
จะแบ่งการบูชาพระราหูเนี่ยเป็นสองอย่าง
ก็คืออย่างแรกเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าใครที่จะตั้งโต๊ะไหว้พระราหูนะคะ
ก็สามารถทำได้ที่บ้านเลยนะคะโดยการที่เราเนี่ยต้องเตรียมก็คือเป็นโต๊ะนะคะ
ขนาดพอเหมาะนะคะแล้วก็ปูผ้าขาวเตรียมของดำนะคะ
ตามตำราเนี่ยจริงต้องเป็นสิบสองอย่างเพราะว่าสิบสองเนี่ยเป็นกำลังของพระราหูนะคะ
แล้วก็ทูบ ทั้งหมดสิบสองดอกนะคะส่วนเลิกในการไหว้นะคะจริงๆเนี่ยพระราหูเนี่ยมีการโยกย้ายไปแล้วอืม
เมื่อตอนหกโมงยี่สิบสองนาทีที่ผ่านมาตอนเช้าค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าใครนะคะที่อยากจะไหว้ในช่วงกลางคืนก็สามารถไหว้ได้นะคะ
ซึ่งเลิกในการไหว้ในวันนี้นะคะก็คือในช่วงตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
ไปถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะในวันนี้ค่ะ โอ้
อย่างนี้พวกเราเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเราสามคนเองยังมีเวลาในการที่จะกลับไปไหว้อยู่นะคะหมอไก่

ครับผมได้เลยครับวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากๆนะครับ

สาธุเก้าเก้าขอให้รวยขอให้โชคดีขอให้ทุกคนมั่งมีนะครับ

ของไหว้ สิบสอง อย่างของดำธูป สิบสอง ดอก ถ้าหากว่าเมื่อเช้าไหว้ไม่ทัน สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทียังไหว้บูชา พระ ราหูได้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลได้ อยู่

ลืมนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่พอเราต้องคิดดีพูดดีทำดีด้วย

อันนี้สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ